คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดแล้วค่ะก็นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่เขาไม่ได้รู้จักมาก่อน
เดินมาที่บ้านคือเหมือนกับจะมาหาเขาก็ตกใจ
ตกใจถึงขั้นที่ว่าคือวิ่งหนีหายไปไหนก็ไม่รู้
แต่เพื่อนบอกว่าเหมือนกับวิ่งไปทางบ้านร้างหลังหนึ่งแล้ววิ่งหนีหายไปห้าวันค่ะแล้วเพื่อนบอกว่าก็ไม่ได้ตามหาก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายแต่กลายเป็นว่ามันเกิดเรื่องร้ายนะคะ
หายไปห้าวันและสุดท้ายถูกพบเป็นศพอะค่ะ
คือคนในครอบครัวไปดูศพแล้วก็บอกว่าจำได้ว่านี่คือศพลูกชาย
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่าพบศพอยู่ในพงหญ้า
บ้านร้างซอยสารเจ้าแม่ทัพทิมนะคะ
สภาพศพคือใส่เสื้อคอกลมสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีเหลืองนอนหงาย

จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายอะไร
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณสี่ห้าวัน
เจอศพเนี่ยก็คือประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นะคะ
นางพลับพลึงภูมิไผ่อายุห้าสิบหก
พอรู้ข่าวว่าพบศพผู้ชายคนนึงที่บ้านร้างตรงนี้
เขาก็รีบมา มาดูหน่อยขอดูหน่อย
เพราะลูกชายหายไปตั้งแต่สามสิบกันยายน
พอเข้าไปดูศพใกล้ใกล้แท่นลมค่ะ
นี่คือศพลูกชายเธอจริง
เธอก็เลยยืนยันว่าเนี่ยศพลูก
ลูกชื่อว่านายการันเวชาคมอายุ๓๘
แม่จำได้ ลูกชายใส่กำไรข้อมือสีเหลือง
แล้วก็มีรอยแผลที่หัวเข่าเป็นรอยแผลแบบเก่าแล้วอะ
แต่แม่บอกไม่รู้จริงว่าลูกมาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านร้างตรงนี้ได้ยังไง

ระยะหลังเหมือนก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อยู่กับเพื่อนอยู่ใกล้ตรงนี้เลยใกล้จุดที่พบศพ
แม่บอกว่าแม่เสียใจมากนะแต่นี่คือลูกชายคนเดียวของแม่
ถึงแม้ว่าจะมีพฤติกรรมใหม่ดีไปเสพยาเสพติดหรืออะไรก็ตาม

แม่ก็เอารองเท้ากีฬาคู่โปรดนะคะ ครับ
มาใส่ในโรงศพลูกชายด้วย
คนที่เจอศพคนแรก
เขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่ามาหลายวันแล้วแหละ
พอตกเย็นเนี่ยกลิ่นมันแรงมากเพราะว่าลมมันพัด
พยายามจะเดินตามหากลิ่น
เดินไปเดินมาเดินเข้าไปดูในบ้านร้าง
เขาบอกว่ายิ่งใกล้บ้านร้างกลิ่นมันยิ่งแรง
ก็เลยพยายามหานะคะว่ากลิ่นมันมาจากไหน
สุดท้ายเห็นศพขึ้นอืดอยู่ช็อกเลย
วิ่งหนีกันออกมาแบบไม่คิดชีวิตแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ

ก็เข้าไปกันสองคนเลยนะสภาพเป็นไง ใส่เสื้อผ้าอะไรไหม นอนอืดนอนอืด
เพื่อนของผู้ตายให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
คือก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็นั่งอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงในหมู่บ้านเดียวกัน
นั่งนั่งกันอยู่มีเพื่อนของเพื่อนมาที่บ้าน
ตัวผู้เสียชีวิตตกใจเพราะไม่รู้จัก
คิดว่าเป็นตำรวจคือหนีแบบกระโดดวิ่งหนีเลยนะคะ
แล้วหนีแบบไม่คิดชีวิตวิ่งหายไปไปทางไหนก็ไม่รู้
แต่มีคนเห็นว่าวิ่งไปทางบ้านร้าง
แต่เพื่อนทุกคนไม่ได้สนใจไม่ได้ตามไม่ได้อะไร
สุดท้ายก็เนี่ยค่ะถูกพบว่ากลายเป็นศพ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านร้างที่เป็นจุดพบศพนะคะ
เป็นบ้านสองชั้นหน้าบ้านก็เป็นป่าย่ารกทึบแบบนี้ค่ะ
หลังบ้านมีกองเสือผ้ามีกองขยะ
จุดที่พบศพเนี่ย ทีมข่าวของเราบอกว่ายังมีกลิ่นอยู่เลยนะคะ

ก็มีต้นโพอยู่หน้าบ้านด้วยมีผ้าผูกที่ต้นโพ
ชาวบ้านบอกว่าเดิมเนี่ยนะคะบ้านร้างหลังเนี้ย
เป็นบ้านข้าราชการถูกปิดตายไม่มีคนอยู่มาสามปีแล้ว
ทีมข่าวก็เดินจากบ้านร้างตรงนี้นะคะที่เป็นจุดพบศพอะค่ะ
ไปที่บ้านเพื่อนของผู้เสียชีวิตห่างกันแค่สองร้อยเมตร
ก็เป็นบ้านที่ผู้เสียชีวิตอยู่กับเพื่อนก่อนจะหายตัวไป
เป็นบ้านไม้สองชั้นตัวผู้เสียชีวิตเองเขานอนอยู่ด้านล่าง

หน้าบ้านมีจักรยานสีชมพูจอดอยู่คันนึงเป็นจักรยานของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ที่เขาใช้เป็นประจำสภาพบ้านเป็นแบบนี้นะคะ
นี่รถจักรยานก็จอดอยู่แบบนี้
เพื่อนของผู้เสียชีวิตที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
นายวัชระอายุสามสิบสี่ก็ให้ข้อมูลว่า
ตัวเขาเองกับนายการันผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานมาก

สาเหตุที่เพื่อนมาอยู่ด้วยก็เพราะว่าทะเลาะกับแม่
หนีออกจากบ้านเพิ่งพ้นโทษคดีลักทรัพย์

ตัวผู้เสียชีวิตก็เหมือนกับว่าเขามีอาการซึม
ไม่กินข้าวเหมือนกับตรอมใจน้อยใจแม่ค่ะ
ตัวผอมเลยบางวันก็นั่งร้องไห้คนเดียว
นายวัชระบอกว่าวันเกิดเหตุผมไม่อยู่บ้าน
รู้แค่ว่าเพื่อนเนี่ย ตกใจเพื่อนของผม
เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยขับกระบะมาหา

วิ่งหนีไปบ้านร้างแล้วหายไปเลย

เขาเคยมีอาการแบบนี้บ่อยชอบคิดว่าใครมาก็ต้องเป็นตำรวจอะ
คิดว่าเป็นตำรวจไปหมดเลยก็จะตกใจกลัวทุกคนที่เดินเข้ามาที่บ้าน
เห็นใครเดินตัดผมสั้นทรงคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตกใจ
ทีนี้ค่ะนายวัชระบอกว่าการเสียชีวิตของนายการันเนี่ย
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะมองว่าไม่น่าจะใช่เหตุฆาตกรรมอะไรด้วยซ้ำ
คือมองว่าเขาน่าจะเสียชีวิตเพราะไม่กินข้าวหลายวัน
วิ่งหนีออกไปแล้วเหนื่อยอาจจะช็อก หายใจไม่ทัน อืม
แล้วก็ไปล้มเสียชีวิตอยู่ที่บ้านร้าง
ผมว่าหนึ่งครับไม่ไม่ค่อยได้กินอะไรเขาเป็นคนไม่ค่อยได้กินอะไร

เขาวิ่งวิ่งออกไปนะด้วย
น้ำหนักขนาดนั้นก็ผมก็คิดว่าไปนั่งแล้วคงหายใจไม่ทัน
คนตายใช่ไหม
ครับผมเขาอยู่ตรงรถจักรยานเขาทำรถอยู่
จังหวะมีรถเพื่อนเข้ามาคันกระบะพุ่งเข้ามา

ป้าเห็นว่าวิ่งไปตรงบ้านราชการ
หายไปเลยตั้งแต่วันนั้นครับ เออเออหายไปเลยไม่เจออีกเลย
ผมแล้วก็มีป้าว่าโดนจับผมก็ไปถามที่โรงพักเขาบอกว่า ไม่มี
เพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานนี้ครับผมคนได้กลิ่นแล้วเขาเดินเข้าไปดูกันว่า
มีกลิ่นอะไรไม่เหม็นเขาเข้าไปดูเจอศพ
แล้วไม่ได้เข้าไปดูด้วยเหรอ ผมเข้าไปดูนะครับว่า อ่า
ทำไมต้องกลัวตำรวจกันขนาดนี้ใช่ไหมฮะนี่วิ่งกันสองคนนะฮะ
แต่ว่าไปเสียชีวิตคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับชาวบ้านที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้บ้านร้างที่พบศพนะฮะ
นี่ฮะเธอบอกว่ามันมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกนะครับ
ก่อนจะเจอศพสองวันตอนนั้นแฟนของเธอกำลังนั่งล้างจานอยู่หน้าห้องพัก
นั่งหันหลังให้บ้านร้างอยู่อยู่มีเงาดำผู้ชายยืนอยู่ข้างหลัง
แฟนหันไปดูไม่เห็นเงานะฮะ
จนกระทั่งเมื่อคืนครับที่พบศพนายการันนะครับ
ก็เลยมั่นใจว่าเงาดำผู้ชายวันนั้นต้องเป็นวิญญาณของนายการันแน่
อาจจะอยากมาสื่อให้รู้ว่าเขาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เธอบอกว่ามียายที่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันนะฮะ
นี่ครับเธอบอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าคุณยายเนี่ยตื่นมาเปิดร้านขายของชำตอนตีสี่มีอยู่วันหนึ่ง
กำลังจัดของอยู่อยู่มีเสียงแบบเหมือนกับคนที่แบบล้อเล่นแบบแห่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันดังมาจากต้นโพหน้าบ้านร้างเลยเชื่อว่าเป็นเสียงวิญญาณของนายกรรณ
เพราะตอนยังมีชีวิตอยู่เขาชอบหยอกล้อแห่คนอื่น
ซุ่มเสียงลักษณะแบบนี้
พอพบศพเนี่ยเธอบอกโอ้โหเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับทั้งคืนเลยฮะกลัวผีฮะ
ก่อนสองวันก็คือมีแฟนจะนั่งล้างจานข้างหลังตอนมืด
แต่เขาบอกว่าเหมือนมีเงาดำเหมือนยืนจ้องเขาอยู่
พอเขาหันไปก็คือก็หายไปแล้วเงา
แต่เขาเล่าให้เราฟังเราก็ไม่คิดอะไรไง
พอเมื่อวานพบศพเราก็คิดว่าวิญญาณของน้องที่ตายอะ
จะมาสื่อบอกเราหรือเปล่าว่าให้แบบไปเจอเขาอะไรอย่างนี้
เพราะเมื่อวานนี้เราก็เป็นคนที่ไปหาเจอกัน
ไม่ได้กลิ่นเหม็นมาสามสี่วันแล้วคิดว่าหมาตาย
ก็คือไปแหวกย่าแหวกอะไรดูไม่มี
ก็เลยพูดกันเล่นว่าเออเดี๋ยวต้องเข้าไปดู
เผื่อใครมาผูกคอตายบนบ้านหลังนั้นเปล่า
ก็เลยเดินกันเข้าไปแต่พี่จะเดินคนที่สามยังไม่ทันเห็นหรอก
คนแรกเห็นใช่วิ่งออกมาเลย

ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุวรรณดารามสุวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร
ก็จะชาปนกิจศพพรุ่งนี้เลยนะฮะสวดคืนเดียวนะครับ
แม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะฮะนี่เป็นลูกชายคนเดียวนะครับ
เจอกันครั้งล่าสุดคือยี่สิบเก้ากันยายนตอนนั้นไปหาลูกที่บ้านเพื่อนแล้วมีปากเสียงกัน
ลูกก็น้อยใจหาว่าแม่ไม่รักหาว่าแม่ทอดทิ้ง
เนี่ยฮะสุดท้ายเนี่ยเธอบอกเธอช็อกมากลูกมาจากไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ร่ำลากันเลย
แล้วเหมือนกับมันยังมีเรื่องค้างคาใจกันอยู่อะเพราะเขายังคิดว่าแม่เนี่ยไม่รักเขาอยู่
ก็บอกว่าเกิดชั้นหน้าฉันได้ถ้าเรามีบุญด้วยกันก็เกิดมาเป็น แม่เป็นลูกจะขอให้หนูเป็นคนดีนะลูก
หนูอย่าไปเป็นคนแบบนี้ตายนะ ไปแม่ก็ไม่รู้ว่าแม่ช่วยหนูไม่ได้เลยหนูตายยังไงแม่ก็ไม่รู้
คือทางคุณแม่ก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับเชื่อว่าลูกชายช่วงที่หนีไปอาจจะช็อก
หมดสติไปไม่มีใครมาเจอก็เลยเสียชีวิต ค่ะ
เพราะคุณแม่บอกว่าลูกชายก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติดอยู่นั่นแหละ นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น